เริ่มจากพรรครวมไทยสร้างชาติกันก่อน
คุณผู้ชมคะรวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หลังจากจับเบอร์ได้แล้วเนี่ยก็บอกตามรายงาน
บอกว่าสีหน้ายิ้มแย้มอารมณ์ดีนะคะ
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีความเกี่ยวพันกับเลขสอง
ก็เชื่อว่าเลขสองนั้นเป็นเลขมงคลนะคะ
ได้เบอร์ยี่สิบสองนะคะลุงตู่นี่ยกนิ้วขึ้นมาชูสองนิ้วสองข้าง
นี่แบบนี้นะคะก็เป็นสัญลักษณ์ของ

บอกว่า ยี่สิบสอง ที่จับได้ในวันนี้เนี่ยใกล้กับเลข ยี่สิบ
ซึ่งเป็นวันเกิดของตนเองค่ะ
ก็คือการการหาเสียงเพื่อให้ประชาชนเข้าใจว่าบ้านเมือง
ไปยังไงคงไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขอย่างเดียวหรอก
มันต้องอยู่ที่นโยบายในการหาเสียง
ส่วนอีกท่านหนึ่งค่ะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะคะ
หัวหน้าพักพลังประชารัฐได้เบอร์สาม
ก็บอกว่าพอใจนะคะและขอให้ประชาชนเลือกเบอร์นี้
ไม่ต้องทำอะไม่ต้องทำอะ คุณลุงครับอยากจะบอกอะไรกับประชาชนไหมครับ ก็
ว่าให้เลือกเบอร์สามเจ็ดนะครับ
สามเจ็ดจำ ไม่ต้องทำอะ

ในการหาเสียงจากนี้ยังไงต่อไหมครับ สามนโยบายหลัก
เจ็ดร้อย แต่โอเคใช่ไหมคะสามารถนำชัยชนะให้ได้ใช่ไหมคะ ถ้าลงหลังจากนี้อาจจะต้องมีการ ขึ้นรถแห่ไหมคะ
ไปดูพักเพื่อไทยกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อไทยเนี่ยได้เบอร์ยี่สิบเก้านะคะ
แกนนำพักก็ให้สัมภาษณ์หลังจับได้เบอร์นี้
บอกว่าเลขอะไรก็ดียี่สิบเก้าก็เปรียบเสมือนว่า
เรากำลังจะได้นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ จากพรรคเพื่อไทยค่ะ
หลังจากได้เบอร์แล้วนะคะทั้งนางสาวแพทองธารชินวัตร
นายเศรษฐาทวีสินนายชัยเกษมนิติสิริก็ขึ้นรถแห่
ออกจากศาลาว่าการกทมแห่งที่สองดินแดง

ขณะที่ฝั่งคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ออกมาจากห้องจับหมายเลขพอเจอผู้สื่อข่าว
นี่ทำ สัญลักษณ์นี้เลยนี่ได้เลขตัวเดียว นี่

พร้อมกับบอกว่าดีใจได้เลขนี้นะ

เพราะไปกราบท่านมาเมื่อวันเสาร์แล้วก็คำนวณออกมา

ท่านเขาให้เลขเจ็ดมาผู้สื่อข่าวก็

ที่นับถือค่ะ ท่านมาเมื่อวันเสาร์ เบอร์เบอร์อะไรคะหัวหน้า เป็นไงบ้างคะ แล้วพอจะชื่นใจไหมคะคุณอนุทิน โอเค ดีครับ
หมายเลขแบบสองหลักกันหมดเลยพรรคภูมิใจไทยได้ เบอร์อะไรก็ดีหมดแหละ ค่ะ

เน้นในเรื่องของความ

ฮะไปไปไปกราบท่าน

ให้เบอร์นี้ หลังจาก
คำนวณขีดไปขีดมา
แล้วมันออกเบอร์เจ็ดก็ดี ส่วนนายพิ

บอกว่าพอใจกับเบอร์

ถ้าจำโลโก้พรรคก็จะง่ายค่ะ

กลับหัวประชาชนจำนวน

ประชาชนก็อยากจะให้จำโลโก้

ให้แม่นนะครับ
ที่น็อตกองสลากพลัสค่ะจากพรรคเปลี่ยน
บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีเวลาเตรียมตัวน้อย
ส่งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต สิบสอง เขต
และปาร์ตี้ลิสต์ สิบ เอ็ด ราย ชื่อ สามล้านเสียงอะครับ
ก็คาดหวังไว้ที่ สาม ล้านคะแนน
ส่วนตัวอยากได้เบอร์เจ็ดแต่ว่าจับได้เบอร์ยี่สิบค่ะ